ทีนี้มาดูเรื่องราวร้อนในโลกออนไลน์กันหน่อยนะ
คลิปนี้คนเข้าไปชมแล้วก็แชร์กันเยอะจริงค่ะ

ปกติเนี่ยเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์ถ้าขี่ของเราต้องเป็นยังไงคะ
ก็เอามือจับเอามือจับมือจับนั่งตัวตรงถูกไหมถูกต้องแต่คลิปนี้ค่ะทำธรรมดาแบบนี้โลกไม่จำ
ผู้ชายคนนี้เขานอนเลยค่ะนอนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วใช้เท้า

คลิปนี้คนมาแชร์กันเยอะนะคะ แล้วก็ไปเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ว่า อันนี้คือแกง เหนียว
ถ้าเกิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแบบนี้ใครจะรับผิดชอบ
ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นกับตัวเขาคนเดียวมันก็อาจจะเป็นความสูญเสียที่ไม่เยอะ
แต่ถ้าเกิดมันกลายเป็นอุบัติเหตุที่มันกลายเป็นโดมิโน่ขึ้นมา
มันไปกระทบกับคนอื่นมันกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
สุดท้ายนะถ้าล้มขึ้นมาแล้วรถทับเขาเนี่ยทำยังไง
คนที่ไปทับเนี่ยก็ซวยด้วยไงถูกแจ้งความด้วย
ไงเนี่ยคุณผู้ชมเป็นคลิปผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยนอนหงายหงายแบบนี้นะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บนท้องถนนใช้เท้าอะค่ะ
ใช้เท้าวางที่แฮนด์มอเตอร์ไซค์บังคับทิศทางรถ
แล้วก็บิดคันเร่งสบายใจเฉิบเลยค่ะ

คือท่าทางเนี่ยเจ้าของคลิปบอกว่าหวาดเสียวเลยทีเดียว
ตอนนั้นมีรถสวนไปมาตามปกติ

ชี้พิกัดจุดเกิดเหตุก็คืออำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
หลังจากที่ชาวเน็ตเข้าไปชมคลิปนี้เนี่ย
ถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียวเราเห็นเราก็อึ้งนะ
เพราะเกรงกันว่าจะเกิดอุบัติเหตุทั้งกับตัวเขาเอง
แล้วก็คนที่เขาใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้น
ล่าสุดเมื่อวานนี้สักประมาณเที่ยงค่ะ
ตำรวจในท้องที่โรงพักเชียงยืน
ลงพื้นที่ไปติดตามไปหาไปเสาะหาหน่อยซิ
ว่าผู้ชายในคลิปเป็นใครมาจากไหน

พบเจ้าตัวนะคะตอนแรกเนี่ยมีรายงานข่าวว่าเป็นวัยรุ่นในพื้นที่
แต่ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบแล้ว
ไม่ใช่วัยรุ่นนะเป็นชายวัยกลางคนอายุสักประมาณสี่สิบหกปี
คนนี้ค่ะถามว่าทำไมเราต้องเบลอหน้า

เจ้าตัวยอมรับเลยนะคะว่าเป็นผู้ชาย
เสื้อแดงในคลิปนั้นจริง
ถามว่าอ้าวทำไมต้องมาทำแบบนี้
ทำไมต้องมาทำอะไรพิเรนพิเรนหวัดเสียวแบบนี้
เขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเขาปวดเอว

เพราะว่าอยากถูกบันทึกลงในกินเนสบุ๊ก

อันนี้เป็นสามเหตุผลนะที่เขาบอกว่าทำไม
เขาต้องนอนขี่มอเตอร์ไซค์

ปวดเอว ครับ ก็เลยเอาเท้าไปตะแฮนแทนครับ มาอยู่นี่ครับ อ๋อเท้าเท้าอยู่แบบนี้เนาะ ครับอีกเท้าหนึ่งก็วางอยู่ ครับ ครับก็อยู่นี่แหละครับก็ใช่นี่แหละครับหักเอาเด้งเอา ครับเด้งครับ อ๋อโอเคครับโอเค เนี่ยค่ะคุณผู้ชมส่วนเหตุผลว่าทำไมเราต้องมีการเบลอหน้า

ผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นคนก่อเหตุเนี่ย

สาเหตุเกิดจากเขาเคยไปประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็รักษาแต่ว่าทางเจ้าตัวไม่ยอมกินยา
ก็เลยทำให้อาการมันยังไม่หายขาด

ขับขี่รถจักรยานยนต์โดยประมาท
หน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลทรัพย์สิน
อันนี้เป็นความผิดตามพรบจราจรทางบกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม
รวมถึงก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ไม่สวมใส่หมวกกันน็อกด้วย
ตำรวจมีการกำชับกำชาบอกว่าให้ระมัดระวังให้มากขึ้น
ห้ามไม่ให้นอนเขียวรถอีกเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับบุคคลอื่น
แล้วก็อยากให้ญาติพาไปรักษาอาการป่วยเพื่อที่จะอาการจะได้ดีขึ้น
แล้วที่สำคัญนะถ้าป่วยเป็นจิตเวชเนี่ยโดยปกติแล้วคุณไม่สามารถที่จะสอบใบขับขี่ได้
คำถามคือคุณมาขับขี่ได้ไงถูกไหมใบขับขี่ก็ไม่มีด้วย
เปลี่ยนไปปั่นจักรยานดีกว่าปลอดภัยกว่า นะครับ ค่ะ